สวัสดีครับ ได้เวลาติดตามเช้าสดใสกันแล้วนะครับสวัสดีค่ะ
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเดินทางไปลงนาม
ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมทั้งขอให้คนไทยร่วมกันถวายพระพรให้พระองค์
หายจากพระอาการประชวนและมีพระพลานามัยแข็งแรงค่ะ
เมื่อวานนี้ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี
ลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่สาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง
นายกรัฐมนตรีได้ขอให้ประชาชนทุกคนร่วมกันถวายพระพร
ขอให้พระองค์มีพระพลนามัยแข็งแรง
โดยเน้นย้ำว่าประเทศไทยต้องอยู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่แล้ว
ส่วนที่โรงพยาบาลสิริราชได้มีประชาชน
ร่วมใจกันสวมใส่เสื้อสีชมพูไปแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี
หลังจากในโซเชียลมีเดียเชิญชวนให้สวมใส่เสื้อสีชมพูในวันอังคาร
สีชมพูเป็นสีมงคล ซึ่งหมายถึงสุขภาพดีสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์
ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เพราะ ท่านเป็นพ่อแผ่นดินของเรา ทุกวันนี้เราอยู่ได้ว่าพ่อพ่อ
แล้วอยู่ในแผ่นดินของท่านเราต้องรักท่าน บูชาท่านไว้
ถึงแม้ว่าท่านไป ไหนท่านไม่เคยห่วงร่างกายของท่าน
ท่านห่วงประชาชนของท่านท่านห่วงประชาชนของท่านมาก
เราภูมิใจว่าเราเกิดมาเป็นคนไทยอยู่ในผืนแผ่นดินไทยของท่าน
รักท่าน บูชาท่าน
โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ประชาชนได้นั่งรอบริเวณโดยรอบพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ต่างจ้องมองไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ และนั่งรอบริเวณศาลาสิริราช หนึ่งร้อย ปี เพื่อเฝ้าคอยติดตามข่าวพระอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ